ถ้าเกิดนุ่งสั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของใครแน่นอนเพราะว่าเสี่ยงที่จะโดนลวนลาม
แต่ว่าที่กรุงจักรต้าประเทศอินโดนีเซียคุณผู้ชมค่ะที่นั่นเขามีมอเตอร์ไซค์รับจ้างสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ
ซึ่งคนขับก็เป็นผู้หญิงด้วย ลูกค้าที่ใช้บริการบอกว่ารู้สึกปลอดภัยแล้วก็รู้สึกมั่นใจ
ที่สำคัญรู้สึกว่าสะดวกสบายมากกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ธุรกิจนี้นะคะให้บริการมาบอกว่าเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะในกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซีย
ซึ่งเป็นผู้ใช้บริการในกรุงจากาต้า
สามารถเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

คือผู้ใช้บริการสามารถเรียกมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

คือบริษัทนี้นะคะแม้ว่าจะเพิ่งก่อตั้งบริษัทได้เพียงสี่เดือน
แต่ก็มียอดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้แล้ว
มากกว่า ห้าหมื่น ครั้ง
และมีผู้ใช้บริการผ่านแอปต่อวันหลักร้อยคนเยอะนะ

การใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่คนขี่เป็นผู้หญิงด้วยกัน
ก็ทำให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น
แล้วก็ยังสะดวกสบายกว่าการใช้ระบบขนส่งสาธารณะประเภทอื่น

คือรถตู้โดยสารเนี่ยคนก็เยอะขึ้นไปก็เบียด
ทีนี้ก็มีทั้งผู้โดยสารชายและหญิงก็เบียดเสียดกันเนี่ยคุณ
ใช่อย่างบ้านเราเองก็มีรถไฟที่เป็นโบกี้ของผู้หญิงใช่ไหมคะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่ไปมีการข่มขืนและฆ่าน้องแก้ม

ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างประมาณ สองพันสี่ร้อย คน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแม่บ้านแล้วก็เป็นนักศึกษา
นอกจากนี้เขาบอกด้วยว่าบริษัทมีโครงการที่จะขยายกิจการ
ขยายบริการออกไปนอกกรุงจักรต้าเร็วนี้ด้วย
เพราะว่าตอนนี้เขาให้บริการเฉพาะในกรุงจักรต้า
ยังมีผู้ให้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างสำหรับผู้หญิงเจ้าอื่นด้วยนะ
ซึ่งคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงเหมือนกันสวมใส่ฮิญาบ
ขณะที่รถไฟของอินโดนีเซียตอนนี้
เริ่มให้บริการโบกี้สำหรับผู้โดยสารหญิงโดยเฉพาะด้วยเหมือนกันนี่
วกก็ยังสีชมพูเลยบ่งบอกมากว่าเป็นผู้หญิงนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการให้ความสำคัญนะ
แล้วก็ในเรื่องของสิทธิสตรีเรื่องของความปลอดภัย

บริการสาธารณะเดี๋ยวนี้ก็ใช้แอปพลิเคชันในการควบคุมแล้ว
ก็หนึ่งใน ผู้ก่อ่ ตั้งนี่ก็เป็นคนไทยด้วยนะ ใช

เขาก็นี่แหละคิดถึงบริการอะไรต่างนานามากมาย
เพราะภูมิภาคนี้นี่ยังเติบโตอีกเยอะมากในเรื่องนี้